ยังมีกลุ่มศิลปินตลกนะคะที่ได้มีการ
เพื่อเป็นการแสดงความอาลัยแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
โดยศิลปินกลุ่มนี้บอกว่าขอเป็นส่วนเล็กๆอีกส่วนหนึ่งนะคะ

ค่ะ หลังจากที่รวมตัวกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะคะ
นักแสดงตลกแถวหน้าของเมืองไทยแบ่งเป็นสองผลงานเพลงค่ะได้แก่บทเพลงพระราชบิดาขับร้องโดยชูศรียิ้มประพันธ์คำร้องและทำนองโดย
อาจารย์ไพฑูรย์ขันทองและอาจารย์มะลิกองสุขไปติดตามชมบางส่วนของบทเพลงนี้กันหน่อยนะคะ ขอน้อมเกล้า นาพระราชบิดาของปวงข้า พระพุทธ
น้อมไว้ใส่เกล้า พวกเราใต้ฝ่าละออ
ทรงภารกิจ ทุกทิศถิ่นไทยทั้งพ้อง ดันดนทุกเขตปกครอง เพื่อลูกของพระองค์ราชัน
สิบสามตุลา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ไทยทุกหมู่เหล่า ต่างโศกเศร้าใจ

องค์ภูมิพล บรรทมนิทรานิรั
โดยบูมชยาภาลูกสาวของคุณชูศรีเชิญยิ้มค่ะ
ประพันธ์คำร้องและทำนองโดยอาจารย์ปรีดาแก้วกนก
ถ่ายทอดความโศกเศร้าอาลัยของคนไทยทุกคนและน้อมสำนึก
ในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ
บทเพลงทูลกระหม่อมแก้วยังมีกลุ่มศิลปินตลกหลากหลายรุ่นหลายวัยค่ะ
บันเลงดนตรีไทยประกอบเพลงนี้ด้วยนะคะ
โอ้ทูลกระหม่อมแก้ว จากไปแล้วสู่สวรรค์
ข้าไหล น้ำตาหลังใจพัง
สลายแผ่นดินร้องไ

ทูลกระหม่อมพ่อ ลูกจะขอ เดินตามแนว
น้ำตารวงพอลวงจากแล้ว
วดังดวงแก้วสู่แล้วสวรรคา ลัย